อีกหนึ่งเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเป็นเหตุของสายการบินไรอันแอร์นะคะ ต้องนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินที่เยอรมนี
หลังจากที่มีผู้โดยสารกลุ่มหนึ่งค่ะเมาแล้วก็อาละวาดสร้างความวุ่นวายบนเครื่อง
ตำรวจประจำท่าอากาศยานเบอร์ลินเชิร์นเนอเฟลได้สั่งปรับเงินผู้โดยสารชาวอังกฤษ หก คน
คนละ สองหมื่นห้าพัน ยูโร หรือประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท และยังถูกขึ้นบัญชีดำจากสายการบินด้วยนะคะ
หลังจากที่ผู้โดยสารกลุ่มนี้ก่อเหตุเมาแล้วอาละวาดจนทำให้กัปตันต้องนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินที่เยอรมนี
ผู้โดยสารชาวอังกฤษที่ก่อเหตุความวุ่นวายนั้นอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ปี
ทั้งหมดเดินทางมาด้วยกันค่ะเพื่อจะเดินทางไปงานเลี้ยงสละโสด
โดยถูกควบคุมตัวทันทีที่เครื่องนั้นลงจอดที่เยอรมนี
และยังถูกตั้งข้อหาคุกคามความปลอดภัยบนเครื่องบินโดยสาร
และเพิกเฉยต่อคำแนะนำของลูกเรือ
ซึ่งล่าสุดตำรวจเยอรมนีก็ปล่อยตัวผู้โดยสารกลุ่มนี้แล้ว
มีรายงานว่าเที่ยวบินที่เกิดเหตุนั้นออกเดินทางจากกรุงลอนดอนของอังกฤษ

โดยผู้โดยสารกลุ่มนี้เริ่มก่อเหตุอลวาด
หลังจากที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินปฏิเสธที่จะเสิร์ฟแอลกอฮอล์เพิ่มให้
เพราะเห็นว่าผู้โดยสารกลุ่มนี้เริ่มมีอาการมืนเมาแล้วนะคะ
ซึ่งหนึ่งในผู้ถูกจับกลุ่มเป็นว่าที่เจ้าบ่าว
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ
อยู่ในสภาพเปลือยเปล่าขณะที่ถูกจับกุมด้วยค่ะ